ผู้ชายอายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวร้อยเอ็ด ถูกนะครับ
ผู้ชายเจ็ดคนบุกมาที่บ้านทำร้ายก่อนทำร้ายแล้วอุ้มขึ้นรถ
ขึ้นรถแล้วขับพาออกไปพ่อแม่กลัวจะถูกฆ่าไปแจ้งความ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมเหยื่อที่ถูกอุ้มไปเนี่ย
เขาบอกหนีออกมาได้แล้วนะเอาไปดูต้นเรื่องกันก่อน
นี่มากันแล้วมากันแล้วนะครับกล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชายสามคนนะครับ
ดูแล้วยังเป็นวัยรุ่นอยู่สวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
ขณะที่บางคนใช้เสื้อคลุมอำพลางใบหน้ามีมีดมีไม้เป็นอาวุธบุกเข้ามาตามหาตัว
สันติอยู่ไหนสันติสิงจันทร์หรือว่าเพียวอายุยี่สิบสี่ปีที่บ้านหลังนี้นะครับ
ตรงนี้คือตะบนภัยศาลอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดประมาณสี่ทุ่มยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา
แต่ปรากฏว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับมาทราบภายหลังว่ามาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนนะนะครับ
ไปเข้าผิดบ้านก็มีนะครับไปเข้าบ้านของเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ก่อเหตุสามคนก็กลับออกมาพอรู้ว่าเข้าผิดบ้าน
แล้วก็ไปงัดหลังบ้านของนายเพียวสำเร็จรุมทำร้ายก่อนหลังจากนั้นมีนายเจเป็นเพื่อนของนายเพียวตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
แต่ช่วยไม่ทันครับไอ้กลุ่มผู้ก่อเหตุมันอุ้มในเพียวขึ้นรถกระบะอีซูซูดีแม็กสีส้ม
ขับหนีไปแล้ว กระทั่งนายพนมและนางสุจิตตา พ่อและแม่ของนายเพียวนะครับ
เหยื่อที่ถูกอุ้มไปแจ้งความที่สพธวัฒน์บุรีให้ดำเนินคดีกับวัยรุ่นเจ็ดคนนะครับ
ซึ่งทราบว่าเป็นวัยรุ่นนะครับจากตะบนช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนู่นน่ะนะครับ
เนื่องจากก่อนหน้าที่ลูกชายจะถูกอุ้มเจ็ดเมษายนผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้เคยตามมาทวงรถจักรยานยนต์
จากในเพียวลูกชายที่บ้านเช่าของพ่อกับแม่
อยู่ที่โนนสว่างตะบนช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิ
ซึ่งพ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกไปมีเรื่องอะไรกับคนกลุ่มนี้

ก็เลยมีปากเสียงกับคู่กรณีมีการท้ากันให้ไปแจ้งความ

แม่เนี่ยกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะต้องหากินอยู่ในพื้นที่

ในเพียวเนี่ยถูกจับไปที่บ้านสวนแห่งหนึ่งที่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับ
แต่เขาหนีออกมาได้แล้วเมื่อคืนนะ คือกลุ่มผู้ก่อเหตุ
พอรู้ข่าวว่าพ่อแม่เขาไปแจ้งความนะฮะก็บอกเฮ้ยเพียวเองไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ
ติดต่อพ่อแม่ไปถอนแจ้งความนะแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้ตามมาด้วย
เพียวก็เลยใช้จังหวะนี้หนีกลับมาครับคุณผู้ชมฮะ
เพียวบอกว่าโอ้เรื่องมันเกิดขึ้นแบบนี้พี่นักข่าว
เมษายนโดนกลุ่มผู้ก่อเหตุพาตัวไปทำร้าย
เพราะว่าเขาไปยืมรถจักรยานยนต์ของพวกนั้นมานะครับ

กระทั่งคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนในคนกลุ่มนี้

แต่เขาไม่ไม่ออกไปหรอกกลัวจะโดนทำร้าย
จนถูกบุกมาอุ้มขึ้นรถกระบะไปนี่แหละครับ
ต้นต่อคือว่าผมเอารถเขามาปุ๊บ

แล้วทีนี้ผมก็เอารถไปคืนเขาแล้ว
ตั้งแต่ไปที่อุ้มเขาอุ้มไปที่แรกผมก็บอกเขาว่า
ผมก็เอารถไปคืนเขาแล้ว ไอ้แผลที่สองนี่น่าจะเป็นแผลมันไส้ครับ พนักงานสอบสวนสอบปากคำ
พ่อกับแม่ของนายเพียวไปแล้วนะครับเบื้องต้นนะครับแล้วก็เพื่อนที่อยู่
กับนายเพียวในช่วงที่ถูกจับตัวไป และจะสอบปากคำในเพียวเพิ่มเติมนะครับ และจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุต่อไปครับ ค่ะ